วัยรุ่นค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาทีนี้พอมาสวนกันเจออริ ครับ
อุ้ยยูเทิร์นกลับมาเลยค่ะ
แล้วรอบนี้ปาระเบิดดังลั่นสนั่นถนนเลยค่ะ ครับ
นี่เห็นไหมคะตุ้มแล้วก็มานั่น

ตรงนี้คือชุมชนลุมพลีนะคะ
ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
วัยรุ่นเขาก่อเหตุและปลาระเบิดใส่คู่อริกลางชุมชนเลย
ชาวบ้านเขาก็ตื่นตกใจกันหมดอะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้มีใครที่ถูกลุกหลงนะ
เราไปถามชาวบ้านถามบังมุธมัติค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณหัวค่ำ
ตอนนั้นผมกับเพื่อนนะนั่งคุยกันอยู่หน้าร้านของชำ
แล้วสังเกตวัยรุ่นฝั่งนึงเขามามอเตอร์ไซค์มาคันเดียวเลยนะ
แต่ซ้อนสามมาก็ขี่ผ่านมาตรงถนนชุมชนหน้าโรงเรียนลุมพลีค่ะ

แล้วอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมมากันสองคัน
แต่ทั้งหมดห้าคนมาเยอะกว่าไง
ทีนี้พอขี่มาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยอุ้ยสวนทางกัน
เจอรถคู่อริเท่านั้นแหละ
กลุ่มวัยรุ่นที่มามากกว่าที่ขี่มากันสองคัน
ยูเทิร์นเลยเลี้ยวกลับเลยขี่ตามไล่คู่อริ
ที่มาคันเดียวซ้อนสามแล้วก็ดังส่งเสียงดังโวยวาย
มีระเบิดอยู่ไงปลาระเบิดใส่คู่อริตู้ม
แล้วก็แม่นขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ
ทีนี้ตอนกลุ่มวัยรุ่นที่เขาก่อเหตุนะ
เขามีการตามไปตามไปชาวบ้านเขาบอกว่า
ตอนที่ได้ยินเสียงแม่นมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ซ่อนตัวกันใหญ่เลยกลัวว่าจะโดนลูกหลง
แต่ว่าตรงนั้นที่เขาปาระเบิดกันไม่ได้มีชาวบ้านอยู่ด้วยนะคะ
ระเบิดที่ปลาเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นระเบิดปิงปอง
แล้วเราก็เลยถามแล้วก็ให้บังมุธมัติเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เพราะบังเขาบอกว่าจริงมันอยู่ในเขตชุมชน
นี่คุณผู้ชมดูป้ายสิเขตโรงเรียน

เราก็ถามบังอันนี้ใช่วัยรุ่นในพื้นที่หรือเปล่า
เดี๋ยวบังมุธมัติจะตอบว่าไงเดี๋ยวลองฟังค่ะ แถวนี้เลยเหรอ อ๋อ ดังไหม ดัง ใช่ครับ ดัง เพราะว่าใช่ครับมีประชาชนออกมาอยู่คือว่า
นี่ไงคือคงไม่ใช่วัยรุ่นที่อยู่ในพื้นที่หรอก
น่าจะเป็นวัยรุ่นจากที่อื่นสวนทางกัน
เอิญเจอกันแล้วก็แก้แค้นกันแบบนี้
อาวุธนี่มันหาซื้อง่ายกันหรือไงนะฮะ